แน่นอนพอพูดถึงเรื่องนี้มาเนี่ย
สายนายหรือว่ายาเบื่อหนูที่เรารู้จักกันเนี่ยนะคะ

เพราะว่าหมอบอกแล้วว่ากินหรือว่าสูดดมเข้าไปน้อยนิดเนี่ย

แต่เอ๊ะมันหาซื้อง่ายเหรอ?
มันซื้อออนไลน์ได้ด้วยเหรอรวมถึงทางด้านวงการแพทย์เนี่ย
ก็เรียกร้องนะว่าให้รัฐควบคุมสารตัวนี้
ดังนั้นเราไปขีดเส้นใต้เรื่องนี้กันแบบเน้นย้ำกับอาจารย์สุภาพ

สวัสดีครับ คุณน้ำแข็งครับ คุณดอมครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ แค่ประสงค์ต่อทรัพย์
เพราะว่าคนที่เธอวางแผนฆ่าไม่ใช่ศัตรู
แต่เป็นคนที่เธอใกล้ชิดและผูกพัน
วันนี้ผู้หญิงคนนี้ก็กลายเป็น ตกเป็นข่าวเขย่าขวัญ ในฐานะฆาตกรต่อเนื่อง
เป็นฆาตกรต่อเนื่องที่เป็นผู้หญิง ซึ่งเราไม่เคยได้ยินมาก่อน
ส่วนใหญ่ คนที่วางแผนฆ่าแบบนี้เป็นผู้ชาย
แล้วคนที่ ถูกวางแผนฆ่า ไม่ใช่ศัตรู
แต่เป็นคนที่เธอมีความใกล้ชิดมีความผูกพัน
ไปโน่นมานี่ด้วยกันไปมาหาสู่ด้วยกันทำตัวสนิทสนมกัน
แสดงออกให้เห็นว่ารักกัน
ต้องใจเฮี่ยมแค่ไหนครับ ถึงเราถึงจะฆ่าคนที่เราผูกพันได้
ต้องใจเฮี่ยมแค่ไหนลองถามตัวเองดูสิครับว่า
ถ้าเป็นเรา เราทำได้ไหม
เรื่องนี้เนี่ย คนที่ ถูกฆ่าตายรายอื่นๆก่อนหน้านี้ ก็ไม่เป็นข่าว
เพราะเขาไม่สงสัย แล้วพอมาย้อนเกร็ดย้อนหลัง
ขุดคุยกันไปขุดคุยกันมา เธอวางแผนฆ่าไปแล้วสิบกว่าคน
เลือดเย็นและโหดเยี่ยม นี่ถ้าเป็นหนังแนวฆาตกรรมอำพราง
หรือหนังแนวแนมที่เรียกว่าสืบจากสด
คนดูที่ดูจะไม่มีรู้เลยจะเดาไม่ถูกเลยว่าใครเป็นฆาตกร
เพราะเธอแสดงได้เนียนมาก ถ้าเป็นหนังคนดูทั้งโรง
ก็มารู้เอาตอนหลังว่าเอ้า ผู้หญิงคนนี้เองเหรอ
คนที่เป็นเพื่อนเป็นคนใกล้ชิดนี่ผมตามข่าวนะ
ผมคิดในใจว่า ดีนะครับ
ที่เรื่องนี้ ถูกเปิดมาเสียก่อน
เป็นคดีขึ้นมาเสียก่อนมีฉะนั้นแล้ว
ยังไม่รู้ว่าจะมีคนตกเป็นเหยื่ออีก
ถูกวางยาอีก เพื่อจะเอาทรัพย์สินแบบเดียวกันนี้อีกเท่าไหร่
เหตุที่เกิดขึ้นคราวนี้ มันทำให้เรารู้ว่า
การวางยา วางแผนฆ่าด้วยการวางยานั้นเนี่ย
เออมันทำกันง่าย ทำกันง่ายและถูกจับยากด้วย
ทำง่ายถูกจับยากเพราะ การวางยาเนี่ย
มันวางกันได้ง่าย และถูกจับยาก
เพราะไม่มีใครสงสัยในการตาย
ไอ้ไซยาไนท์เนี่ย เขาบอกมันไม่มีกลิ่น ไม่มีรส
คนที่ถูกวางยากินเข้าไปก็ไม่รู้หรอกว่าตัวเอง
ถูกวางยาเพราะมันไม่มีกลิ่นไม่มีรส
สิบกว่ารายที่ถูกวางยาตายไปนั้นญาติพี่น้องเขาไม่มีใครสงสัยเลยครับ
ญาติพี่น้องเขาได้แต่คิดว่าตายเพราะโรคนั้นโรคนี้
ตายโดยธรรมชาติ แล้วก็เอาศพไปจัดการสวดเผากันเรียบร้อย
ไม่มีใครเอกใจไม่มีใครไปแจ้งความ
ทุกรายจึงตายแบบเงียบไม่เป็นข่าว
เธอถึงย่ามใจและทำมาได้อย่างต่อเนื่องเนี่ย
นี่แล้วคราวนี้ คราวนี้ถ้าไม่มีจ้อนกล้องวงจรปิดมัดตัว
ผมว่าคงยังไม่เป็นคดีเพราะก็ไม่มีคนสงสัย
แต่ว่าคราวนี้กล้องวงจรปิดมันมัดตัว
นี่ที่จับได้เนี่ยเพราะมีกล้องวงจรปิด
อันนี้ก็ต้องบอกว่า ถึงเวลาแล้วประเทศไทยที่ต้องให้ความสำคัญ
กับการติดกล้องวงจรปิดให้ทั่วไปทุกหนทุกแห่ง
เพราะมันมีประโยชน์ ป้องกันอาชญากรรมได้
กล้องวงจรปิดนี่ที่ท่านเห็นในจอเนี่ย
มันฟ้องได้ แต่สำคัญก็คือว่า
การที่จะติดตั้งกล้องวงจรปิดให้ทั่วประเทศ
ต้องย้ำว่าต้องเป็นกล้องที่มีคุณภาพ
ถ้าเป็นกล้องแบบที่คุณภาพต่ำเดี๋ยวก็เสีย
เราสังเกตดูไหมครับ เวลามีเหตุขึ้นมาเอากล้องวงจรปิดมามาดู
เพราะเอิญว่าไอ้กล้องวงจรปิดตรงนั้นเนี่ยเสีย
มันเผอิญอะไรกันบ่อย

ที่บันทึกไว้เอ้าระบบการบันทึกก็ใช้การไม่ได้
มันเพราะอะไรล่ะครับเพราะจัดซื้อจัดจ้างเนี่ย ทุจริตกัน
หวานหมูเลยครับไอ้เรื่องกล้องวงจรปิดเนี่ย จัดซื้อจัดจ้างกัน ทุจริตกัน
ชักเปอร์เซ็นต์กันกินหัวคิวกัน มันก็ได้ของห่วย มาใช้
ใช้เดี๋ยวเดียวก็เสียใช้ได้มั่งใช้ไม่ได้มั่งความคมชัดก็ไม่มี
ท่านดูหนังฝรั่งไหมครับ เวลาเขา หาข้อมูลเนี่ยฝ่ายตำรวจหาข้อมูล
เห็นนาฬิกายังรู้เลยว่านาฬิกายี่ห้ออะไรอ๋อไอ้คนที่ ใช้นาฬิกายี่ห้อนี้เนี่ย
ส่วนใหญ่เป็นคนที่ไหนหรือผลิตที่ไหนเขารู้หมด เห็นเลขทะเบียนรถชัดหมด
ฉะนั้น ประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับเรื่องนี้ อยากจะให้ประเทศนี้ให้ความสำคัญ
กับการติดตั้งกล้องวงจรปิดที่มีคุณภาพ ไม่โกงกันในการจัดซื้อ
ไม่กินหัวคิวไม่ชักเปอร์เซ็นต์แล้วมันจะได้ของดี
ส่วนเรื่องไซยาไนท์ ที่เป็นองค์ประกอบสำคัญ
ที่ใช้ในการวางยา อ่านข่าวแล้วไม่น่าเชื่อ
เขาบอกว่าซื้อขายกันได้ในโลกออนไลน์
ฉะนั้นวันนี้จึงมีหัวข่าวนี้จากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
หมอจี้รัฐคุมเข้ม ไซยานาย
หมอที่ว่านี้คือศาสตราจารย์นายแพทย์วินัย วนานุกูล
คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาสังกัดมหิดล

ไซยาไนด์เป็นสารหรือของเหลวที่มี ความ อันตรายสูง

ทำให้หมดสติ ไม่รู้สึกตัว ช็อกภายในเวลาเป็นนาทีและเสียชีวิต
โดยที่ไม่รู้ตัวว่าได้รับ เข้าสู่ร่างกายด้วยซ้ำ
ถ้าหากมีอาการเหล่านี้เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว
ขอให้ตั้งข้อสงสัยว่าน่าจะรับ ไซยาไนด์เข้าไปในตัวแล้ว
ให้รีบไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาล
เรามีการสำรองยาต้านพิษเอาไว้ในโรงพยาบาลทุกจังหวัดทั่วประเทศ
ในกรุงเทพก็มีสำรองไว้
แต่มันยอมรับว่าเป็นเรื่องยากดังนั้นสารนี้ต้องมีการควบคุมอย่างเข้มข้น
ตั้งแต่จำนวนการครอบครองและการนำไปใช้ว่าใช้ยังไง
ใครเป็นคนนำไปใช้จำนวนเท่าไหร่
เพื่อป้องกันนำไปใช้ในทางที่ผิด
ที่เกี่ยวข้องดำเนินการเรื่องนี้อย่างจริงจัง แต่ยังไม่ได้รับการตอบสนอง เพียงแต่รับทราบเท่านั้น
นี่ย้ำว่า ไม่ได้รับการตอบสนอง
ท่านดูสิครับนี่เรื่องสำคัญนะ
หมอเขาอุตส่าห์แนะนำไม่มีการตอบสนอง
ถ้าไม่เกิดเรื่องนี้ไม่มีข่าวนี้
เราจะรู้ไหมล่ะครับว่าสารพิษอันตรายแบบนี้
ไม่มีการควบคุมอย่างจริงจัง

ว่าอ๋อมันซื้อขายกันได้ทางออนไลน์

ฉะนั้น อะไรอะไรที่ประเทศอื่นเขาป้องกันเข้มแข็ง

ยา บางประเทศหลายประเทศ เขาซื้อกินเองไม่ได้

ยาหลายตัวหลายชนิด

เป็นสวรรค์ของการผลิตยา
ฉะนั้นเรื่องการควบคุมไซยาไน
ผมอยากให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง

เหมือนกับให้ความสำคัญกับสารพิษอื่น
เช่นเบิกเข้ามาใช้ในโรงงานอุตสาหกรรม
ต้องมีทะเบียนว่าสั่งเข้ามาเท่าไหร่
เก็บไว้ที่ไหนเบิกไปใช้เท่าไหร่
เบิกไปใช้แล้วเนี่ยจะสั่งเข้ามาเพิ่มเติม
ต้องสั่งเท่าไหร่มาทดแทนที่ใช้ไป
เขาต้องทำทะเบียนระเบียบรับ ประวัติอย่างนี้

แล้วเอาเป็นเครื่องมือในการไปฆ่ากันได้
ผมคิดว่า ข้อเสนอของคุณหมอวินัย

แล้วเราจะติดตามเรื่องนี้ต่อไปครับ
คุณน้ำแข็งครับคุณมาร์คครับ คุณดอมครับ

เมื่อสักครู่เนี่ยเพิ่งมีประกาศมาจากสภาเพศรัชกรรมนะครับ
ก็แถลงเรื่องเกี่ยวกับสารพิษสายนายนั่นแหละคุณผู้ชม

ขอเรียนว่าโปรตาเซียมสายนายรวมทั้งโซเดียมสายนายไม่ใช่ยา
โดยโปรตาเซียมสายนายรวมทั้งโซเดียมสายนายเป็นสารเคมีที่เป็นวัตถุอันตราย
ซึ่งอยู่ในการรับผิดชอบดูแลและควบคุมโดยกรมโรงงานอุตสาหกรรมครับ
ซึ่งพอมีข่าวแบบนี้แล้วมีข่าวบอกว่านางสาวแอมมีพี่สาวเป็นเพศรัชกรเนี่ย
คนอาจจะพุ่งเป้าไปที่เอ๊ะเพศรัชกรเป็นคนจัดหามาหรือเปล่า
นี่ไงแต่ถ้าเกิดว่าไปตรวจสอบดูแล้วเจอนะว่าเพศรัชกรมีส่วนร่วม
อันนี้ก็ถือว่ามีความผิดเหมือนกัน อืม ครับ คุณผู้ชมฮะตอนนี้ สิบเอ็ดนาฬิ